คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าความอดทนของแต่ละคนมันมีขีดจำกัดไม่เท่ากัน
ของหลานชายคนนี้ที่มีต่อน้าชายเขาบอกสิบกว่าปีมันเกินจะทนแล้วนะคะ
ควักปืนยิงน้าชายสามนัดตายคาบ้านสาเหตุเขาบอกว่าน้าชายเนี่ยติดยา
แล้วก็เมาอลวาดทำร้ายทุกคนในครอบครัวด่า
อย่างนี้มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ววันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายคลิปนี้เลยค่ะ

มณัฐธรรมโมราอายุสี่สิบเก้าปี

แล้วก็น้องเขยก่อนที่จะวิ่งไปแล้วไปถือไม้ยาวเนี่ยไม้หน้าสามอะ
นี่น่าจะยาวเป็นเมตรเลยนะ เออแล้วเป็นจังหวะที่พ้นรัศมีกล้อง โอ้โหยาวมากนะ

คนยิงคือหลานชายแท้ของคนตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรักวงวาน
ในตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจสพพระอินราชาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
นายมณัฐเนี่ยเสียชีวิตเพราะถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมสามนัด
เข้าไปที่แขนซ้ายสะโพกขวาแล้วก็ที่หลังนะคะ
ในที่เกิดเหตุได้เจอกับพี่สาวของนายมณัฐ
แล้วก็เป็นแม่ของคนยิง
นางสาวสายนาทีพี่สาวนายมณัฐก็เล่าบอกว่า
นายมณัฐเป็นน้องชายเธอและคนยิงคือสุชินลูกชายเธอเอง

แต่สาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าลูกชายเธอทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของน้าชาย
เพราะว่านายมณัฐเนี่ยชอบอลวาดด่าทอทั้งเธอทั้งลูกเธอ
รวมถึงแม่ของเธอซึ่งก็คือแม่ของนายมณัฐด้วย
ยังชอบเอามีดไล่ฟันลูกชายเธอเป็นประจำ
ติดยาอีกต่างหากเธอบอกเธอไม่ได้กล่าวอ้างนะ

กำลังใคร ใครทำไว้
ผมจะสาดทิ้งหมดเลย เนี่ยตายหมด
เลย

เนี่ย เฮ้ย แล้วมันทำไมปลูกนี่ไม่ได้อะปลูกอะไรกระถางมา

มาดิคู่มาด้วยมาดิ ยาวใหญ่
นี่ค่ะเป็นคลิปที่บอกว่าเนี่ยอาการเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปี

ทำลายข้าวของทำร้ายคนในครอบครัวด้วย
ส่วนน้องเขยคนที่มีเรื่องด้วยกันตอนแรก
ก่อนที่นายมณัฐจะถูกยิงอะค่ะนายบุญเชิดเนี่ยคือน้องเขยนะ
ก็บอกว่านายมณัฐพานด่าทุกคนอยู่หน้าบ้าน
พอเขาเดินไปบอกว่าเอ้ยพอแล้วหยุด

ปรีเข้ามาต่อยเขาที่เขาเบ้าตาปากจนปากแตกเลยเนี่ย
เห็นแผลไหมคะเลือดยังไหลซิบอยู่เลยน่ะ
แล้วอยู่อยู่นายมณัฐก็วิ่งหายไปกลับมาอีกที
อย่างที่เห็นภาพกล้องวงจรปิดนั่นน่ะไม้ยาวลากมาเลย
และหลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นสี่นัด
เห็นอีกทีก็เห็นว่านายสุชินหลานชายเนี่ย ยิงน้าตายแล้วอะค่ะ
โอ้ประจำขานเข้าไปทั่วแหละขนาดแม่
แม่เขาแท้เขายังจะเล่นเลยด่าทุกวัน

ทั้งเหล้าทั้งของแหละ อืม ขาดหรือเปล่าผม
ถือไม้มามาหน้าบ้าน หลานก็วิ่งออกมาใส่เลย

สี่นัด อืม เราห้ามไหมทีแรกเราห้ามหลานไหม

ส่วนที่สพพระอินราชานะคะนายสุชินมือยิง
ก็เดินทางมาพร้อมครอบครัวให้ปากคำ
เขาบอกว่าเขาเดินออกมาจากบ้าน

แต่อยู่น้าก็ถือมีดแล้วปรีพุ่งตัวเข้าหาเขาเลย
เขาก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในบ้านหยิบปืนแล้วยิง
น้าต้องวิ่งหนีไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็เสียชีวิต
ตัวเขาเองก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัว
รอกระบวนการยุติธรรมตัดสินนะคะ
เขาบอกว่าเขาเองก็เสียใจนะ
แต่มันสุดจะทนแล้ว
มันสิบกว่าปีแล้วที่เหตุการณ์มันวนเวียนอยู่แบบนี้ภายในบ้าน
แม่ของนายมณัฐคนตายแล้วก็ยายของผู้ก่อเหตุ
ยายมณีนะคะก็เล่าบอกว่า
มณัฐลูกแม่มันชอบอลวาด
มันไม่ยอมให้พี่น้องมันอยู่บ้านด้วยชอบไล่พี่น้อง
เหมือนอยากจะได้บ้านไปคนเดียวถ้าพ่อแม่ตายไป
มันเคยขู่จะเผาบ้านด้วย
แม่บอกเองว่าถ้าวันนี้ลูกชายแม่คนนี้ไม่ตาย
อาจจะเป็นคนในครอบครัวที่ตายแทน
ซะว่าหมดเวรหมดกรรมก็แล้วกัน
ชาติหน้าอย่าเกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกเลย
อย่าเกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกเลย

ลูกผู้ชายทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบ
แต่มันมันก็ถึงจุด ทำไปแล้วพี่
เขาก็ดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวแค่นั้นเอง

ใช่ผมเก็บกดมากดดันมาเป็นสิบปีแล้ว

ผมอุตส่าห์ทนได้แต่เขาไม่ทนให้ผมเลย
ติดใจ เพราะทำไปมันอัดอั้นตันใจ ใช่ มันทนมานานแล้ว มันทนหลายเรื่อง ตัวหลานใช่ไหม
ในมุมมองของแม่ลูกชายเป็นคนยังไง
สุดนี่ฉันเป็นแม่นะ

เอาให้ตายถ้าไม่ตายก็ เราก็ต้องตาย

ไม่ต้องมายุ่งกับเขายังไงก็น้องแม่ไงก็น้า
แต่นี่ก็คงจะแบบว่านะ สุดเต็ม

ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเก้าโมงเช้าเนี่ย

แล้วพูดบอกกูตายแน่กูตายแน่

ณีตำรวจเอาไปให้ชาวบ้านที่รู้จักโทรเรียกตำรวจให้

แล้วนายมณัฐก็เดินย้อนกลับมาที่หน้าบ้านเธอพยายามบอกเธอนี่แหละว่าโทรเรียกตำรวจให้หน่อย
แต่ก็ไม่มีใครโทรเพราะว่าคือเห็นบ้านนี้ก็ทะเลาะกันโวยวายอารวาสใส่กันแบบนี้เป็นประจำอะค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีเหตุบานปลายแล้วสุดท้ายนายมณัฐก็เลยเดินไปหยิบไม้ยาวกลับไปที่บ้านตัวเอง
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะว่า ทั้งขาไปที่ไม่มีไม้และขากลับที่ถือไม้หน้าสามยาวๆกลับมาเนี่ย
ไม่ได้ถือมีดในมือเลยค่ะ
ตายแน่แต่ ลูกสาวไม่แจ้งมันเอาเบอร์ไปแล้วเบอร์มาแตะนี่ ไม่มีไม่มีไม่มีมีไม้ แล้วมีมีดมีไม้
ไม้ตรงข้างถังขยะลากไป ลากไป ไม่มีไม่มี แต่ไม่มีมีด ดังนั้นเดี๋ยวทางคดีก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ